เป็นเรื่องราวของเด็กกระตันยูน้องแหวน
น้องแหวนเรียนอยู่ชั้นมห้าเป็นเด็กผู้หญิงด้วยนะคุณ
ขับรถเป็นรถบรรทุกหกล้อเป็นรถดำขนดินนะคะ

ใช่ถามว่านี่น้องแหวนทำไมต้องมาขับรถรับจ้างแบบนี้ล่ะลูก
เพราะว่าปกติคุณปู่จะมีอาชีพนี้

สงสารปู่ก็เลยอยากทำแทน
ดูสิตอนลงมาจากรถนี่
เห็นไหมคือแบบว่าดูธรรมัดธแมง

หนูบอกว่าต้องไม่เลือกงานแล้วต้องไม่เกี่ยงงานแล้ว
ต้องช่วยทุกวิถีทางในการดูแลครอบครัวนะฮะ

ผู้สื่อข่าวของเราไปที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ

น้องแหวนคือนางสาวสิรินทราสารนาเรียงอายุสิบแปดปีค่ะ
น้องกำลังเรียนอยู่มห้าที่โรงเรียนโพนทองพัฒนาวิทยา
ตอนที่นักข่าวเราไปเห็นนะยังไม่เข้าไปพูดคุยกับเธอนะ

เห็นการปฏิบัติงานของน้องว่าโอ้โหขับรถถอยรถ
แล้วก็เนี่ยเหมือนกับเป็นรถรถขนดินนะคะรถดำแบบนี้

ทีนี้ก็พอน้องแหวนเสร็จสิ้นภารกิจเสร็จแล้ว

แหวนเล่าเรื่องราวชีวิตครอบครัวให้ฟังหน่อยสิ
น้องแหวนก็บอกว่าหนูเนี่ยนะอยู่กับคุณปู่
ปู่หนูอายุจะเจ็ดสิบแล้วปีหน้าก็เจ็ดสิบตอนนี้ปู่หกสิบเก้าแล้วอะค่ะ
อยู่ที่ตำบลคำนาดี
แล้วพ่อ กับแม่ของหนูเนี่ยเขาเลิกกันอายุเท่าไหร่แล้ว
ตั้งแต่หนูอยู่ปหนึ่งแม่ก็ไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัด

ทีนี้ตอนที่น้องขึ้นปสี่ปรากฏว่าคุณพ่อของน้องป่วยหนัก
แล้วก็เสียชีวิตหลังจากพ่อเสียชีวิตแม่ก็ไปอยู่ที่อื่น
แหวนก็เลยอยู่กับปู่มาตลอดเลยนะคะ
แล้วก็ปู่ก็มีอาชีพขับรถดำบรรทุกดินแบบนี้
เวลาปู่ขับรถดำไปส่งดินที่ไหนน้องแหวนก็ตามไปด้วย
แล้วได้เรียนรู้ไงเป็นลักษณะครูพักลักจำ
ปู่สอนให้บ้างน้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง

จนตอนนี้น้องสามารถรับจ้างขับรถดำบรรทุกดินได้
แล้วก็ถามว่าน้องแหวนได้ค่าจ้างวันหนึ่งกี่มากน้อยล่ะลูก
น้องแหวนบอกว่าได้วันละสามร้อยบาทค่ะ
ให้ได้วันเท่าไหร่เดือนวันวันหนึ่งกี่เที่ยวได้กี่เที่ยว วันหนึ่งก็ประมาณสิบเที่ยวค่ะ เที่ยวละประมาณร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบค่ะ ค่ะ สิบเที่ยวเที่ยวละกี่บาท วันหนึ่งก็ประมาณพันบาท หักค่าน้ำมันด้วย เหลือประมาณ เหลือประมาณสองสามร้อยแหละค่ะ นี่เห็นไหมพันกว่าบาท
แต่ก็ต้องหักค่าน้ำมันเหลือสองสามร้อยต่อวันนี่แหละ

ทีนี้พอเรียนออนไลน์เสร็จแล้วมีเวลาว่างอยู่
แหวนก็บอกปูปูไม่ต้องไปขับแล้วเดี๋ยวหนูขับเอง
เลยอยากทดแทนบุญคุณปู่แล้วก็แบ่งเบาภาระของคุณปู่นะคะ
อันนี้ก็เป็นเด็กแกร่งเด็กกระตันอยู่นะคะ ครับ